ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไทยรัฐได้ลงข่าวที่สร้างความตื่นตระหนก
พร้อมกับปมปริศนาให้กับคนทั้งประเทศว่ามีชาวบ้านได้พบถุงปริศนาสองใบ
ลอยอยู่ในคลองโคกมะยมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าชวนสงสัยเมื่อเปิดถุงออกมาก็ถึงกับช็อก
เพราะมีซากชิ้นส่วนมนุษย์ถูกหั่นเป็นชิ้นๆยัดใส่ถุงเอาไว้
แต่ชาวบ้านเองก็ไม่มีใครรู้จักหรือคุ้นหน้าผู้ตายเลย
ทางโรงพักท้องที่ก็ไม่ได้มีการแจ้งความคนหายเอาไว้
หรือเธอคนนี้จะถูกฆาตกรรมหั่นศพจากที่อื่น
และนำมาทิ้งน้ำทำลายหลักฐาน
ตามล่ามือสับสาวเล็บแดง
วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายเดชกำจร นบเก่ง
อายุ สามสิบเจ็ด ปีได้มาหาปลาบริเวณคลองโคกมะยม
อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่กลับพบเห็นถุงปริศนาสองใบลอยอยู่ในน้ำ
มีกลิ่นเน่าเหม็นนายเดชกำจรเดินเข้าไปดูใกล้ๆ
เห็นกระดูกท่อนขามนุษย์โผล่ออกมาจากพงหญ้าริมน้ำ
ด้วยความตกใจรีบไปเรียกชาวบ้านให้มาดู
พร้อมแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเมื่อตำรวจเปิดถุง
ก็พบภาพสยดสยองในถุงถูกยัดไปด้วยชิ้นส่วนร่างกายของหญิงสาว
ถูกหั่นเป็นชิ้นๆทั้งหัวกะโหลกซี่โครงกระดูกแขนขา
และเท้าที่นิ้วเท้าทาเล็บสีแดงตำรวจสอบสวนประชาชนที่อยู่ละแวกใกล้เคียง
ไม่มีใครรู้จักหรือคุ้นหน้าสาวคนนี้เลย
และโรงพักในพื้นที่ก็ไม่ได้มีการรับแจ้งคนหาย
จึงคาดว่าผู้ตายอาจถูกฆ่ามาจากที่อื่นและนำศพทิ้งน้ำทำลายหลักฐาน
ตำรวจจึงได้รีบทำการนำชิ้นส่วนศพไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ทันที
จนในที่สุดก็ได้รู้ว่าผู้ตายคือนางจำปีหอมชวนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวสระแก้ว แต่สถานที่ที่พบศพดันมาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่จึงเร่งสืบสวนหาข้อมูลของนางจำปีก็พบว่านางจำปี
ปัจจุบันมีสามีคือนายศรีวิชัยราชพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่รีบติดต่อนายศรีวิชัยราชทันที นายศรีวิชัยราชให้การว่า
โดยปกติแล้วนางจำปีเป็นคนรักสวยรักงามชอบเล่น เฟซบุ๊ก คุยกับคนนั้นคนนี้บ่อยๆ
โดยประเด็นสำคัญจากคำให้การของนายศรีวิชัยราชก็คือเขาได้เล่าว่า
มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นกับเขาในคืนวันที่ สิบเก้า เมษายน สอง
มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นเบอร์ของนางจำปีนั่นเอง
แต่ปลายสายกลายเป็นผู้ชายสำเนียงเหมือนคนอีสาน
เมื่อถามนายศรีวิชัยราชว่าเขาเป็นสามีของนางจำปีหรือเปล่า
พร้อมทั้งพูดด้วยอารมณ์โมโหใส่นายศรีวิชัยราช
ว่าตนหมดเงินหมดทองไปเยอะเพราะถูกนางจำปีหลอกว่าจะแต่งงานด้วย

จากเบาะแสที่ได้จากนายศรีวิชัยราชเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จึงได้มีการตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของนางจำปี
และก็ได้พบข้อมูลชิ้นสำคัญ
ว่านางจำปีได้มีการพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง

ในเชิงชู้สาวมีการพูดคุยเรื่องจะมาอยู่กินด้วยกัน
มีการโอนเงินให้นางจำปีใช้จริง
เจ้าของ เฟซบุ๊ก คนนี้คือนายวีรพล

เจ้าหน้าที่จึงรีบสืบค้นข้อมูลนายวีรพลต่อทันที
จนกระทั่งวันที่ สาม พฤษภาคม สอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกจับกุมตัวนายวีรพล
ในจังหวัดอุดรธานีในฐานะผู้ต้องหา
คดีฆาตกรรมนางจำปี

ยอมรับทุกข้อกล่าวหาสารภาพหมดเปลือก
โดยให้การว่าตนได้มีการพูดคุยสานสัมพันธ์

มีการตกลงกันว่าจะแต่งงานอยู่กินด้วยกัน
ตนได้มีการโอนเงินให้นางจำปีใช้หลายครั้ง

นายวีรพลก็ได้นัดเจอกับนางจำปี

ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทั้งสองได้มีเพศสัมพันธ์กัน

ว่าเวลาจะติดต่อหานางจำปีในเวลากลางคืน

จึงหยิบโทรศัพท์มือถือของนางจำปีมาเช็ค
แล้วสิ่งที่ตนระแวงก็กลายเป็นความจริง
เมื่อพบว่านางจำปีบันทึกรายชื่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งว่า

นายวีรพลจึงใช้มือถือของนางจำปี
โทรไปปลายสายเพื่อถามให้รู้ว่าเป็นใคร
และเมื่อปลายสายตอบว่าเป็นสามีของนางจำปีจริง

เขาตัดสินใจใช้มีดพกที่เขาพกติดตัวประจำแทงเข้าที่ท้องของนางจำปี ห้าถึงหก ครั้ง
ไม่นานนางจำปีก็สิ้นใจ
คืนนั้นนายวีรพลเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก
เขานอนกอดร่างนางจำปีทั้งคืน
ต่อมาวันที่ ยี่สิบ เมษายน สอง
นายวีรพลได้ไปซื้อกระเป๋าใบใหญ่มาสองใบ
จากนั้นก็ได้ใช้มีดทำครัวทำการชำแหละร่างนางจำปีกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง
จากนั้นหั่นชิ้นส่วนแขนขาคอ ศีรษะ ยัดใส่กระเป๋าที่ซื้อมาจนแน่น
และในเวลาเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
เขาก็แบกกระเป๋าทั้งสองใบที่อัดแน่นไปด้วยชิ้นส่วนศพของนางจำปี

จากนั้นหลบหนีมาที่บ้านเกิดในจังหวัดอุดรธานี
ก่อนจะถูกตำรวจจับกุมตัวได้ในวันที่สามพฤษภาคมนั่นเอง
นายวีรพลถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และปิดบัง ซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย

ตำรวจได้คุมตัวนายวีรพลมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
โดยมีพี่สาวของนางจำปีมาร่วมดูกระบวนการทั้งหมด
พร้อมกล่าวว่าไม่มีทางอโหสิกรรมให้นายวีรพลเด็ดขาด
และขอให้นายวีรพลได้รับโทษสถานหนัก